ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
ฉันยอมใส่แมสอะ ดีมาก มันแปลกประหลาดไป ดีนี่
กวันนี้ยอดเกินพันแล้วนะฮะ เกินพัน ห้าไป แล้วไป ที่สอง เกินสองพันอะ สองพันเจ็ดสิบแล้วขนาดนี้ขนาด เดียวกันใน น่า กลัวมาก กลัวสองพัน วันนี้สองพัน วันนี้สองพันสองพันวันนี้สองพันน่ะ ใช่
ระหว่างที่เรากำลังดำเนินรายการกันอยู่ก็มีข่าวว่างานเลี้ยงรัฐมนตรี
มีคนติดอีกแล้วนะครับซึ่งก็ต้องรอเช็คกันทางไทยรัฐ
โชว์นั่นแหละว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่าถึงขนาดว่าวันนี้เดี๋ยวเขาบอกว่าประมาณสักสามทุ่มนะฮะสามทุ่มเนี่ยให้ทีวีทุกช่องเนี่ยสามทุ่มคืนนี้ให้เตรียมรับสัญญาณแถลงการของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็วัคซีนที่ช่องห้าเขาจะเป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดแต่ คงไม่ได้มีเคอร์ฟิวอยู่แล้วนะฮะ อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆวันนี้ท่านนายกคำพูดชัดเจน ว่าไม่มีการเคอร์ฟิวนะ คะอ่าแต่เราสรุปยอดของโควิดในวันนี้กันก่อนดีกว่านะคะทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน อืม อืม
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองพันเจ็ดสิบ ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย
รักษาหายเพิ่ม สามร้อยสี่สิบเอ็ด รายค่ะ
กลับบ้านแล้ว สามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัว หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม รายในจำนวนนี้อาการหนัก สามร้อยห้าสิบสอง ราย
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเก้าสิบเอ็ดราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสี่ราย
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งออกเป็นจากระบบเฝ้าระวัง
แล้วก็ระบบบริการ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยหกสิบ ราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแปดรายค่ะ
ทางด้านในแพทย์ทวีสินก็มีการเน้นย้ำนะคะ

หลังจากมีการแชร์ภาพข้อความระบุว่าจะมีการเคอร์ฟิลล์
บอกว่าภาพที่แชร์ออกไปนั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
ยืนยันไม่มีการเคอร์ฟิลล์และไม่ได้มีการประชุมในวงใด
ทั้งนี้ขอให้ทุกคนรับฟังข้อมูล
รวมไปถึงดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองให้ดี

ให้ประชาชนเข้าร่วมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
เพราะยังเป็นทางออกที่ดีในสถานการณ์นี้
อย่างไรก็ตามทางพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีก็ได้หาหนทางนะคะในการเพิ่มจำนวนวัคซีน
ซึ่งสิ่งที่จะสร้างความมั่นใจได้คือ
พวกเราต้องช่วยกันแล้วก็หาหนทางในการสร้างกำลังใจ
เพื่อจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
ในขณะเดียวกันทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการกล่าวค่ะบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น
มาจะอยู่ตามหัวเมืองใหญ่
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้ปิดบังข้อมูล
ตัวเลขผู้ติดเชื้อส่วนคลัสเตอร์สถานบันเทิง
พยายามจะควบคุมให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าการรวมกลุ่มลดลงตามมาตรการของสบค.
คาดว่าภายในสองสัปดาห์สถานการณ์น่าจะดีขึ้น
แต่จริงข้อที่บอกว่า ทุกคนก็แบบอยากจะให้ให้ความร่วมมือมาฉีดวัคซีนตอนนี้
หนูว่าคนให้ความร่วมมือเยอะ
แต่วัคซีนไม่มีให้ฉีดมากกว่าจริง

จริง พี่ฉีดแล้วใช่ไหมตอนนี้เนาะ ก็ต้องฉีดอะนะ

ก็เขาจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย
ทุกคนถ้าสมมุติเป็นไปได้ปุ๊บขอให้คุณไปไปบริจาคเก็ดเลือด

ซึ่งจำเป็นที่สุดเพราะว่ามันอาจจะเป็นหนึ่ง
ตอนนี้เลือดมันขาดแล้วถ้าใครติดตามข่าวมาโดยตั้งแต่เช้า
วันนี้ฉันนั่งดูข่าวแบบเออฉันนั่งดูเธอจนแบบฉันนึกว่าฉันได้เสียกับเธอ
เผลอหลับไปตอนบ่ายฉันนั่งดูตั้งแต่สิบเอ็ดโมงก็ถึงบ่าย

จริงนั่งดูข่าวแล้วเครียด

ซึ่งวันนี้นะฮะมันขาดแคลนเลือดอย่างหนัก
ประเด็นคือใครจะกล้าออกไปบริจาคเลือด
แต่เขาบอกสิ่งที่น่ากลัวที่สุดวันนี้คุณหนุ่ม
คือคนที่เป็นโควิดแล้วถ้าสมมุติคุณมีโอกาสเนี่ยนะฮะ
คุณมีโอกาสคุณออกไปบริจาคเลือดเถอะ
เพราะว่าเลือดของคุณเนี่ยตอนนี้พลาสมาของคุณ

สำหรับคนที่เคยติดเชื้อโควิดแล้วนะครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งวันนี้เรื่องที่คุณจะต้องเล่า
คือเรื่องที่คุณยายตายที่แบบไม่มีรถไปรับ

ถึงกรณีของอาม่าสามคนนะฮะ
ก็คือคนหนึ่งเสียชีวิตคือได้รับเชื้อโควิดเข้าไป
ปรากฏว่าแกก็รอรถเนี่ยนะฮะรถ
รอรถที่จะไปรับอะปรากฏว่า ไม่มี

แล้วก็พี่คนโตของแกก็คือนอนเสียชีวิตอยู่นะครับ
เนี่ยนะก็คือเรียกว่ากลายเป็นเรื่องราวที่สังคมเกิดข้อสงสัยนะครับ
เขาได้ถ่ายคลิปอาม่าขอความช่วยเหลือ
โดยพบว่ามีคุณยายสองคนเนี่ยนั่งอยู่บนพื้นบ้าน

พี่สาวจะตายอยู่แล้วหลายวันยังไม่ได้กิน
เมื่อคืนเนี่ยไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงป่านนี้
เรียกว่าคือลำบากมากนะฮะ
แล้วก็พยายามเรียกเนี่ยทางฝั่งพี่ก็ไม่ยอมตื่น
ก็เลยเกิดเป็นคำถามในโลกโซเชียลว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

ผู้ที่ถ่ายคลิปอาม่าเขาเปิดเผยบอกว่า

มารับอาม่าสองคนไปรักษาตัวแล้วนะครับ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโดยอาการของอาม่า
นันทนาอายุเจ็ดสิบห้าปีมีการอ่อนเพลีย
เพราะว่าต้องดูแลพี่สาวอายุ แปดสิบสี่ ปีนะครับ

แล้วก็ดูแลน้องสาวอีกคนนึงคืออายุเจ็ดสิบปี

คุณหมอเองได้ให้น้ำเกลือแล้วก็ดูแลตามขั้นตอนนะครับ
โดยทั้งสองคนนั้นได้อยู่รักษาภายในห้องเดียวกัน
เบื้องต้นนะฮะไม่มีอาการน่าเป็นห่วง
ขณะที่เมื่อช่วงเที่ยงนะครับคนในครอบครัวก็ได้ทำพิธีชาปนกิจศพ

ก็มีญาติมาร่วมพิธีประมาณสักสองสามคนเท่านั้นเอง
ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมว่า

นี่คุณถามคุณมีโอกาสถามโฆษกรัฐบาลด้วยซ้ำไป
คุณมีโอกาสถามคุณหมอเตียง

คือเอาตรงนะผมถาม
ผมคุยแทบจะทุกวันเลย คุณอนุชา
ผมคุยกับทั้งโฆษกทั้งคุยกับทั้งอธิบดีกรมการแพทย์
ธิบดีกรมควบคุมโรค

คือทุกคนทุกท่านเนี่ยก็บอกว่า

แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นมันเหมือนมันสวนทาง

คือที่ผมกล้าพูดได้อย่างนี้เป็นเพราะว่า

มีอย่างอย่างล่าสุดคนหนึ่งก็คือมีน้องคนหนึ่งที่

แล้วก็ได้รับเชื้อมาประมาณสักห้าวัน

ไปที่โรงพยาบาลเพราะว่า

สุดท้ายก็คือก็คือได้รถเนี่ยไปรับ
คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ช่องทางในการติดต่อก่อนหน้านี้
มันมันอาจจะแบบว่าคู่สายเนี่ย

เนื่องจากที่ว่าแต่ละคนเวลาโทรไป
ต้องมีการสืบไล่ถามเรื่องของอาการ

คนนึงเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบนาที

ซึ่งอันนี้ก็คือพูดหลายพูดนานแล้วแต่ยังยัง

ที่จะมีการไปรับคนป่วย
เพื่อไปส่งที่โรงพยาบาล
อันเนี้ยก็ต้องก็ต้องก็ต้อง

ที่สำคัญที่สุดเนี่ยทางภาครัฐประกาศอยู่แล้วว่า

อยู่ที่คอนโดห้ามอยู่ที่อะไรอย่างนี้

ข้อสงสัยในสังคมขึ้นมาบอกว่า

คือติดต่อไปบอกรอยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงสี่สิบแปดชั่วโมง

ค่ะ หรือจริงมันควรจะมี

อุ้ยคุณพระดำคุณจามคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาใส่หน้ากาก

แป๊บนึงจะเริ่มชินพี่มดจริง

อันนี้คุยในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนาะไม่รู้เหมือนกันยังไง
สมมุติว่ามันมีการตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาช่วงนี้พี่
หมายถึงว่าหาบุคลากรหาคนที่แบบว่ามารับเรื่องอะไรอย่างนี้
ที่มันแบบจัดพิเศษขึ้นมาคือเพื่อเพื่อเฉพาะในช่วงวิกฤตตอนนี้
เมเนจคือส่วนใหญ่ไอ้คนที่ติดไปแรกอาการมันไม่มีสังเกตไหม
เขาบอกว่ามันอาจจะต้องเอาคนที่อาการไม่มีกักตัวอยู่บ้านซึ่งมันก็ยากอีก
ใช้คำว่าถ้าเกิดว่ามีคำว่ากักตัวให้อยู่ที่บ้านได้ถ้าเกิดคนติดนะฮะ
ปัญหานี้มันจะย้อนกลับไปเป็นการย้อนแย้งว่าแล้วจะทำยังไง
ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยนอนอยู่ในคอนโดแล้วปรากฏคนที่อยู่ในคอนโด
จะกลัวแค่ไหน ไม่เอาเขาอีกอันนี้ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
เออต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยเพราะว่าลูกบ้านเนี่ย
ก็จะรู้สึกกลัวจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหา เออ กลัวสิแต่ตื่น ฮะ
คือคือแต่ถามว่าคนที่ไม่มีอาการถามว่าคุณจะกักตัวอยู่ได้ไหม
ควรจะกักตัวอยู่ที่บ้านได้อืมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีความจำเป็นในการที่
ต้องทำความเข้าใจกับในสถานที่แต่ละสถานที่ว่าโอเค
เขาจะไม่ออกไปไหนก็ต้องมีการจับตาดูว่าต้องไม่ออกจริง
มีคนไปส่งอาหารส่งน้ำส่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แล้วก็อาจจะต้องมีสายด่วน
ที่สามารถรับได้ตลอดว่าถ้าเกิดมีอาการที่รุนแรง ใช่
แล้วต้องรีบไปอันเนี้ยมันต้องเป็นแก้ที่ละจุดที่หัวระบบอะใช่กำลังจะบอกว่า
นี่ถึงถามว่าไอ้ตัวไอ้ตัวคู่สายที่การรับโทรศัพท์
ตอนนี้มีอาสาสมัครมาเพิ่มมาช่วยรับโทรศัพท์อีกประมาณสองร้อยคน
ก็ต้องดูกันไปจริงมันอาจจะต้องมีระบบตรงนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นว่า
ถ้าสมมุติมีคนป่วยคนเจ็บแล้วมีอาการแล้วเราจะต้องรักษากันต่อไปยังไง
คืออย่างที่พี่หนุ่มพูดคือหัวหมายถึงตรงนี้
ถ้าเรามีกลุ่มตรงนี้ที่เราจัดขึ้นมาเพื่อตรงนี้โดยเฉพาะไหม
ไม่ใช่แบบโอเคนั่งรับโทรศัพท์เฉยเหมือนนั่งรับโทรศัพท์ที่บ้านอะ
บางทีมันอาจจะไม่เพียงพอกับประชากรและจำนวนคนที่เป็นหรือเปล่า
ตั้งกลุ่มเฉพาะกิจขึ้นมา เออในความในความคิดของเรา ต้องบอกคนที่ดูอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยคือเราแค่เรา คิดเห็นนะฮะส่วนตัวนะความคิดส่วนตัว
ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราพูดไปอาจจะไม่ไม่เข้าหูหรือไม่ไม่ตรงกับความรู้สึกของใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขออภัยไว้ด้วยอันนี้คือเป็นแค่เราเราเอง พี่หนุ่มอย่างวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินเนี่ย
แล้วก็รับทราบถึงสถานการณ์ปัญหาต่างเนี่ยคือเขามีการพยากรเรื่องของเตียง
เขามีการพยากรเรื่องของเตียงว่าจะมีการใช้เตียงอย่างไร
พบว่าขนาดนี้กรุงเทพมหานครนะฮะมีสองร้อยหกสิบสองเตียงเนี่ย
ว่างอยู่เพียงหกสิบเก้าเตียงนะฮะ ส่วนห้องแยกก็คือเราบอกว่า
บอกแล้วโควิดมันจะต้องใช้ห้องความดันลบนะนะครับมีสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเตียง
ใช้สี่ร้อยสิบเตียงเพราะฉะนั้นว่างอยู่แค่หกสิบเก้าเตียง
ต้องคิดไปข้างหน้าว่าหากตัวเลขเนี่ยมันยังเพิ่มขึ้นอย่างนี้
จะใช้ทรัพยากรยังไงเนื่องจากว่าวันนี้กรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยสี่ร้อย
กว่านะกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยทะลุสี่ร้อย
เขาพยากรเลยว่าถ้าติดเชื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อวัน
คนต่อวัน หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันเนี่ยหากเกิดใช้เตียงจำนวนมากเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันก็จะรองรับได้อีกสิบเก้าวันหรือเกือบสามอาทิตย์
ส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้เฉพาะกรุงเทพนะฮะ สิบถึงสิบสาม
เตียงต่อวันใช้ได้ประมาณถึงแค่หกถึงแปดวันข้างหน้านี้เอง
ก็จะเต็มแล้วจะเต็มหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเป็นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขจะต้องรับไปบริหารจัดการใน
กรุงเทพมหานครถือว่าเป็นภาระเร่งด่วนภาวะเร่งด่วนเลยนะครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
นิ่งนอนใจกำลังจะบูรณาการเกี่ยวกับเตียง
ทรัพยากรคนไม่ใช่แค่เตียงจะรักษาผู้ป่วยได้นะ
ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ก็มีปัญหาอีก
ใช่วันนี้มีโอกาสได้เห็นภาพข่าวพี่ได้เห็นกันไหมไม่รู้
ในของโรงพยาบาลสนามอะค่ะ
คือทางเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลสนามเองเขาก็มีการวอนบอกว่า
แบบคนไข้ที่มารักษาตัวตอนนี้หยุดสั่งอาหารจากข้างนอกเข้ามาหน่อย
เพราะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในจริง
แต่ละจุดของโรงพยาบาลสนามมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะต้องรับโทรศัพท์
เพื่อที่จะโอเคไปเอาอาหารให้หน่อยด้านหน้าแล้วเอาเข้า

ใช่ดังนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะไม่มีไม่มีแบบเวลาในการที่จะแบบ

มาดูแลเพราะจริงก็แค่เอาอาหารมาฝากทุกคน

จะต้องมานั่งตรวจเช็คร่างกายว่าตัวนี้ร่างกายเป็นยังไง
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยมันกลายเป็นอะไรรู้ป่ะอืม

อะไรคือไก่เกิดก่อนไก่และไข่เกิดก่อนไก่

ความรับผิดชอบของแต่ละภาคส่วน

ภาครัฐเอ่ยหรือเอ่อ
หรือแม้กระทั่งคนป่วยเองหรือญาติคนป่วยเองเนี่ย
คือผมว่าทุกคนเนี่ยมีมุมของตัวเอง
แล้วเหมือนแบบก็ต้องแบบมุมของตัวเองก็จะแบบรู้สึกว่าแบบอย่างเงี้ย

ใจนะจริงเพราะว่าบางทีอยู่ตรงนั้นอาหารกินทุกวัน
วันละแบบว่าสามครั้งมันอาจจะรู้สึกว่ามันเบื่อมันอยู่ในที่แคบหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันอาจจะต้องแบบช่วยกันนิดนึงคือในในระหว่างช่วงนี้เราเรารู้ว่าทุกคนอึดอัด
เรารู้ว่าทุกคนลำบากเรารู้ว่าทุกคนแบบอยากออกจากตรงนั้นไปแล้ว
แล้วทุกคนก็อยากออกไปกันหมดแต่ถ้าสมมุติว่าแบบเราช่วยกันสักนิดนึงอดทนนิดนึงเนาะ
รักษาตัวเองให้หายแล้วก็ช่วยเจ้าหน้าที่แบ่งเบาภาระจากเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบในส่วนนี้หน่อยอะไรอย่างนี้

ใช่เพราะว่าโอ้โหมันมันเป็นประเด็นที่มันแบบว่าไปกันไกลมาก
แต่ว่าเห็นบอกตอนนี้เขากำลังมีการปรึกษากันว่าเขาอาจจะมีการแบ่งเขตเลยนะ
แบ่งเขตเป็นเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นเป็นส่วนอะเป็นส่วนก็คือในเขตนี้กี่เขตรวมกันแล้วมีโรงพยาบาลตรงนั้นเท่าไหร่
มีคนเปิดตรงนั้นก็คือจะแยกไปตรงนั้นกรุ๊ปหนึ่งตรงนี้ไปกรุ๊ปหนึ่งตอนนี้เขากำลังมีการคุยกันอยู่
จริงการแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนมันก็มันเป็นการบริหารการจัดการที่ดีขึ้นนะ

ไปตรงไหนสมมุติว่าคนที่อยู่ฝั่งจตุจักรก็ไปตรงนี้นะฝั่งน้องจอกก็อยู่ฝั่งนู้นอะไรอย่างนี้
อืมไม่อย่างนั้นก็คือข้ามเขตกันไปกันมามันก็ไม่มีรถนะพี่

ไปดูกรณีของนครนะครับนครก็แน่นอนครับว่าอย่างที่หลายๆท่านคงได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอาการนครเนี่ยเมื่อวานนี้ที่พูดไปนะครับในมุมของนครเนี่ยก็คือมีอาการไตวายนะครับเมื่อวานก็คือฟอกไตนะฮะจนกระทั่งถึงสามทุ่มนะฮะหลังจากฟอกไตไปเนี่ยก็ความดันดีขึ้น นะครับความดันดีขึ้นแล้วก็แล้วก็ แต่แต่ว่าไตเนี่ยยัง ยังยัง ไม่ค่อยดี นะ ค่าไตยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะว่าไตวาย นะครับยังไม่ ดี ค่าไต อืม
ก็ตอนนี้เนี่ยนครก็ ถือว่าเป็นผู้ป่วยหนัก นะครับถือว่าเป็นผู้ป่วยหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปต่อคิวนะฮะในการที่จะต้อง ย้ายโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าแน่นอนทุกอย่างต้องอยู่ในคิวนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิด ว่าอยู่ดีๆเนี่ย ผู้ป่วยหนักที่โรงพยาบาลที่จะมา อื่นๆที่มีอยู่ แล้วอยู่ดีๆต้องไปถอดเครื่องช่วยใจของเขามาให้นครมันคงจะเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อืมอืมอืม
ของนครเองเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยเข้าใจบริบทเหล่านี้เป็นอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในคิว นะฮะถ้าเกิดว่าคนที่เขาออกไปแล้วนครได้ย้าย ก็ย้ายไปถ้ายังไม่ได้ย้ายก็จำเป็นต้องอยู่ที่เดิมทุกอย่างอยู่ในคิว ไม่ได้มีอภิสิทธิ์ในการที่จะไป อยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่อยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในมุมของคนที่ได้มีการออกมาแล้วก็พยายามที่จะบอก

คงจะคงจะไม่เป็นอย่างนั้น นะฮะ อืม ค่ะ เอาใจช่วยเนาะ วันนี้ก็ทุกคนในวงการก็ ส่ง ก็คือลูกภรรยาเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกันใช่ไหมล่ะแล้วก็ลูกอย่างที่คุณหนุ่มบอกเมื่อวานเนี่ยลูก โอ้ส่งกำลังใจ
ผู้ป่วยหนักค่ะณตอนนี้เราก็ไม่รู้อาการ

ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อวานตอนเย็นกับวันนี้

คือวันนี้ผมด้วยอาการของนครเองผมยังไม่ได้ติดตามมาก

ซึ่งไม่อยากคุยคุยตอนตอนเช้าแต่ไม่ได้คุยกับนครนะฮะ

ถามน้องไอซ์เมื่อช่วงบ่ายเขาบอกวันนี้อาการดีขึ้นกว่าเมื่อวาน

ก็คือหมายความว่าที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือในกรณีของความดัน
แต่พอมีการฟอกเลือดเนี่ยมันเอาของเสียออกไปเนี่ย
ก็ดีขึ้นแต่ในมุมของค่าของไตเนี่ย

แต่ของพ่อมันขึ้นมาสาม อืม โอ้ อืม ค่ะ

ก็ต้องอยู่ในมือคุณหมอที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

ไปค่ะเราไปอีกหนึ่งท่านนะฮะที่หายมาแล้วก็คือ

แบบวันนี้เป็นเรื่องเป็นราวคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
แล้วก็เลขาธิการพักภูมิใจไทยเนี่ยวันนี้เขาได้มอบอำนาจให้กับ
นายธิวานะฮะการกระสังทนายความส่วนตัวเนี่ย
เดินทางเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิรัยเนี่ย
กรณีที่คุณเต้เนี่ยเขาได้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ
ผ่านการไลฟ์เฟซบุ๊คเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายน
โดยคุณเต้มงคลกิจเขาระบุอย่างนี้
นายศักดิ์สยามไปเที่ยวผับในย่านทองหล่อเมื่อปลายเดือนมีนาคม
จนเกิดคลัสเตอร์ทองหล่อแล้วก็มีผู้ติดเชื้อประมาณหมื่นกว่าคน
ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันเสียทั้งตำแหน่งของเขา
ที่เขาเป็นอยู่เป็นถึงรัฐมนตรีเป็นสอสอเป็นตัวแทนของประชาชนนะฮะ

นอกจากนี้นะครับก็ยังได้ฟ้องเอาผิดกับกลุ่มบริษัท
อย่างประธานกรรมการแล้วก็อีกสองพิธีกรจัดรายการชื่อ

โดยระบุว่านายศักดิ์สยามเนี่ยไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยเกิดขึ้น
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยคุณศักดิ์สยามก็บอกอย่างนี้
ทำให้คุณศักดิ์สยามเนี่ยได้รับความเสียหาย
แล้วก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่นะฮะ
มาตราสิบหกแล้วก็ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบหกแล้วก็สามร้อย
ประกอบมาตราแปดสิบสาม เก้าสิบแล้วก็เก้าสิบเอ็ดเนี่ย
ล่าสุดเต้มงคลกิจนะฮะเขาก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คของเขา
ระบุว่าขอบคุณเสียโอที่กรุณาฟ้องผมต่างคนต่างทำหน้าที่
เสียโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะ
เขาบอกผมทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนรอหมายอยู่ออกหมายเร็วนะ
จะได้อาศัยอำนาจศาลเรียกพยานทั้งบุคคล
เจ้าของเครือข่ายมือถือตรวจสอบไทม์ไลน์ทุกคนที่ใกล้ชิดพี่นะครับ
ในขณะเดียวกันตำรวจทองหล่อทั้งสอนอรวมทั้งพี่
รัฐมนตรีทุกคนในคอรมอลว่าในช่วงหนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภา
และก็หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม และหนึ่งถึงห้าเมษายน
ในกลุ่มคอรมอคณะรัฐมนตรีใครไปเที่ยวแถวทองหล่อบ้าง
รวมทั้งรายละเอียดในการสนทนากันผ่านมือถือในช่วงดังกล่าวเนี่ย
คุยกันเรื่องอะไรบ้างปรเห็นพี่ฟ้องที่อำเภอเมืองบุรีรำ
จังหวัดบุรีรำพอดีหมายออกให้ไปเมื่อใดก็จะไปมอบตัว
พร้อมพาเพื่อนสอสอฝ่ายค้านทุกพักเนี่ยไปเยี่ยมดูที่ดินรถไฟเขากระโดงด้วยว่า
มีสภาพหินรถไฟเนี่ยเหลือมากน้อยเพียงใด
อันนี้ก็คือเป็นการตอบโต้จากคุณเต้มงคลกิจอย่างที่เรารู้ว่าข่าวของ
ก็บอกเอาเรื่องตั้งแต่ประมาณก่อนเที่ยงแล้ว
ช่วงประมาณสักสี่สักห้าชั่วโมงที่ผ่านมา

เดี๋ยวยังไงก็ไปฟ้องกันที่บุรีรำ
เดี๋ยวเขาก็จะไปเยี่ยมที่บุรีรำเหมือนกันตอนหมายออกแล้ว
แล้วก็จะต้องไปดูไทม์ไลน์ว่าหนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหนึ่งถึงห้าเมษา
คอรมอมีใครไปแถวทองหล่อบ้างอย่างนี้เลย
แล้วก็จะพาสอสอฝ่ายค้านไปที่บุรีรำเขาก็ว่าอย่างนั้น
ก็ต้องดูต่อไปว่ามวยคู่นี้จะเป็นยังไงนะฮะ

ก็มาตามต่อกรณี สาวมีสัมพันธ์กับหลวงปู่

พุทธเทพสุริยะจักรวาล
อะเดี๋ยวกลับมา

ไปกันฮะพุทธใครจะเรียกหลวงปู่ก็หลวงปู่เถอะ
นี่แต่อาจารย์เขาออกมาเธอเห็นอาจารย์เขาหรือยัง

อาจารย์ชาเย็นไงนั่งไง

ก็ใช่ไงเขาบอกอย่างนี้เลยบอกว่าฝากไปถึงไอ้หมอปลา
ผมก็ถามว่าบอกว่าที่มืดคืออะไรเขาบอกว่าหมอปลาเนี่ยมันเป็นเปรตมาก่อน
เขาอยู่เพชรบูรณ์ลมเก่า
นี่วิวสวยเชียว อากาศนางดีเนาะ เออดูอากาศดีอยู่ แล้วเขาสืบทอดวิชายังไงกันนะคุณแม่

ไม่รู้ก็คืออาจารย์นั้นน่ะพุทธธรรมชาติเขาชื่ออะไรนะพุทธอะไรนะ
ผมเล่าให้ฟังตรงนะ วันนี้ผมเชิญเข้ามาที่รายการ
มาที่ช่องสาม แล้วก็เชิญหมอปลามาด้วย แต่ไม่เห็น
แล้วก็เชิญพระมหาภัยวันมาด้วยนั่งโต๊ะผมอัดเทปไว้
ตอนแรกกะจะออกวันจันทร์ ปรากฏว่า

แล้วประเด็นที่พี่ให้เขาถกกันคือเรื่องอะไรพี่?
เรื่องจริงใจผมต้องการให้ถกเรื่องของพุทธะอะไรนี่แหละ

ทำไมถึงเขียนด้วยกับเขา

ก็คุณมันกระจอกไง

เชื่อดิว่าคนอยากดูเยอะ

คือน้ำล้วนไม่มีเนื้อ
คือต้องเดินไปเฉียหลายรอบเลยผมอะน้ำกินเหมือนดื่ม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

แล้วก็มีรูปตอนที่พระอาจารย์ชาเนี่ยท่านนอน

แล้วท่านก็บอกว่าท่านฝันแล้วมีนางฟ้าเนี่ยมาโปรยดอกไม้
พอตื่นมาอุ้ยเงินเต็มตัว
แต่วันนี้ผมถามบอกอ้าวแล้วทำไมเงินอยู่ในนั้นได้ยังไง

ตอนท่านหัวกระแทกนั้นท่านได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหมคะ
คือไปรับยารักษาสแกน เขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แล้วก็แปลงร่าง

แปลงร่างไปใส่หมวกกับใส่ชุด

ผมก็พยายามจ้องจ้องดูโอ้โหชุดแบบนั้นนะ
เป็นแบบ ไปลองฟังเสียงแกอยากรู้แล้ว ฟังฟัง
เขาเป็นคนสมถะ ไม่เคยหวังในลาภยศเงินทอง
คิดแต่จะทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น
วันนี้ อาจารย์ก็เลยอยากจะ มาบอกว่า
สองคนนี้เนี่ย ทำสิ่งในผิดพลาด
ตัวเองไม่รู้ แล้วทำรู้
อย่างเช่น มหาไพรวัน
มีแต่ความรู้แต่ไม่มีความเข้าใจ
นั่นไงพระมหาภัยวันมีแต่ความรู้แต่ไม่มีความเข้าใจ

ท่านใส่ชุดนี้ตลอดเนี่ยล่าสุดเนี่ย
น้องจิราภาส่งมาบอกชุดคล้ายอันนี้เลยค่ะ

เออเห็นไหมล่ะปิดก่อนเดี๋ยวโดนฟ้อง

ไม่แต่ว่าท่านโอเคกับผมมากนะ

ทำได้เลยผมไม่ว่าแต่ถ้าเป็นคนอื่นผมจะฟ้อง
จริง จริง ท่านว่าอย่างนั้น ท่านบอก หมอหมอ ปลาเป็น เปรตเป็นผี เปรตนางว่างั้น พี่มดดำเคยบอก ไว้ ไงว่ามีเรื่องกับใครก็ได้
นี่แหละก็อาจารย์ชา แล้วยังไงล่ะคะแล้วเกี่ยวอะไรกับอันนี้ที่เราจะเล่าข่าว เขาบอกว่าสาว
เดี๋ยวเราต้องมาเล่าข่าวของเราก่อนนะคะ
ซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณพุทธกับ คุณพุทธะ แล้วคุณพุทธะ พุทธะ
แล้วเขามีสิทธิ์คนอื่นไหมพี่หนุ่มหรือว่าแค่เป็นสิทธิเอกคนเดียว
อะไรนะ ไม่ก็บอกว่าตอนที่เป็นพระนั่นน่ะมีโสสิด้วย คุณพุทธะเป็นศิษย์เอกคนเดียว

โอ้ โสสิท่านกุศลโสสิโสสิโสสิโสสิอย่างเงี้ย

แต่ลูกศิษย์อ๋อต้นตำรับมาจากอาจารย์ชาย

ผมว่าผมมาเป็นพิธีกรคนเดียวประเทศไทยอะ
ที่ได้คุยกับสิ่งอภินิหารแบบนี้
คือถ้าเป็นไอ้มดแดงเจ็ดเจ็ดยอดมนุษย

จริงจนตอนนี้ผมจะไปเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียวแล้ว

ต้นตำรับมาจากอาจารย์ชายคนนี้เหรอ?
เออก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแหละ
ชาเย็นชาดิกชาร้อนชานมผงอะไรเนี่ย
หญิงสรุปว่ายังไงที่โดนข่มขืนโดนไหม

ทางหลวงพ่อดำอะไรเนี่ยเขาพูดถึงเนี่ย
องค์ดำองค์เดิมที่บอกว่าเป็นหลวงปู่พุทธเทพ

ก่อนหน้านี้ไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนหนึ่งจนกระทั่งมีลูกด้วยกัน คนหนึ่ง อีกลูกอืม
เป็นเด็กผู้หญิงนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่เคยมีสัมพันธ์กับหลวงปู่พุทธคนนี้เลย
แต่ไปเจอรถป้ายแดง เออนะปรากฏว่าในระหว่างที่นักข่าวไปปรากฏมีรถป้ายแดงอยู่ว่ะ
หลายคนก็งงว่าเอ๊ะมาจากไหนมีการพ่วงไปถึงเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะนางสุคน นางสุคนเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะบอกว่า
ทุกคนนี่คือคนที่ถูกบอกว่าไปข่มขู่นางสอนนะฮะว่าให้ปกปิดเรื่องนี้นะครับ
สุคลก็บอกว่าจริงแล้วไม่เคยเข้าไปข่มขู่นางสอนที่บ้านเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงที่มีข่าวเกิดขึ้นเนี่ยนางสุคลเนี่ยแหละกับอีกคนชื่อนางตู่ไปที่บ้านของนางสอน
ไปสอบถามข้อที่จริงว่าเพราะเหตุใดถึงสัมภาษณ์ว่าถูก
นายพุทธคนนี้เนี่ยไปกระทำถึงสี่ครั้งจะมีลูกด้วยกัน

ก็คือหมายถึงว่าตัวผู้หญิงคนนี้คุณสอนเนี่ยออกมาปฏิเสธข่าวนะ
แต่ทางด้านแม่ของสอนเนี่ยเขาบอกว่า
แหมตอนนี้เนี่ยนะมีการเรียกร้องตรวจดีเอนเอ
ก็อยากจะให้ตรวจเหมือนกันนะแต่ต้องตรวจพร้อมกันทั้งสามคนนะ
คือต้องตรวจทั้งแม่ก็คือนางสอนคนนี้

จะได้รู้กันเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

ถ้าตรวจออกมาแล้วผลเนี่ยว่าเป็นลูกของพุทธะจริง
พุทธะเนี่ยก็ต้องมา รับเอ่อรับผิดชอบ

ก็ดีไปแต่ถ้าไม่รับผิดชอบ

ถ้าใครอยากจะรู้ก็เดี๋ยวจะให้ขอให้มาแบบตรวจดินเอกัน
เนี่ยว่าอย่างนั้น ก็เนี่ย
เรื่องก็จบแค่นี้แหละ อืม แค่นั้น ก็

พุทธะตอนแรกก็บอกว่าจะออกมาแถลงข่าว

แล้วนางก็หายเข้าไปในป่าบอกไปทุดง

ว่างั้น เออแล้วเดี๋ยวจะออกมา เจ็ดแปดปีด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาแล้วเดี๋ยวจะจะให้สัมภาษณ์

ชาล่ะชา ชาฟ้องนะ

นี่เห็นไหมมีคนบอกให้ลงอาจารย์ชาทาง

ไม่ใช่ฟ้องอะฟ้องไปก็ขึ้นศาลไม่ได้นะเธอ
ฟ้องกันไปเขาสารเขาก็ยังไม่รับฟ้องตอนนี้นะ

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงค่อยฟ้องกัน

จะบอกให้อย่าเพิ่งรีบฟ้องกันไปไหนตอนนี้
เอ้าไปอีกหนึ่งเรื่องครับ
เราจะเห็นกระต่ายเนอะคนชอบเลี้ยงกระต่ายทุกวันนี้

จากกระต่ายที่เขาเพาะเลี้ยงไว้เนี่ยมันขายไม่ได้เม โอ้สงสารน้อง

ก็คือหนึ่งค่าอาหารมันก็มีเนอะในที่สุด
เอาไปปล่อยวัดแล้วกันไปถวายวัดแล้วกัน
แล้วกระต่ายมันออกลูกเร็วนะจะบอกให้
มันออกลูกเร็วมากนะจริง
ซึ่งพระครูประหลัดธนโรธครับปัญญาวัชิโรหรือพระอาจารย์หมูเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดหนองทองหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยว่า

จะขอนำกระต่ายมาถวายให้กับพระอาจารย์
จากนั้นก็ได้มีรถหกล้อเลยนะ
ล้อนำกระต่ายมาถวายจริงว่ะ

เพราะกระต่ายมาสามร้อยตัว

เนี่ยดูสิ

คือจะฆ่าก็ไม่ไหวบาป

หนึ่งค่าอาหารก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงกระต่ายแล้ว
เพราะกระสอบหนึ่งค่าอาหารกระต่ายมันตกสี่ร้อยห้าสิบบาท
ใช้เลี้ยงกระต่ายได้เพียงสองวันเองสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
พระอาจารย์หมูแล้วก็ลูกศิษย์วัดเนี่ยต้องออกไปช่วยกัน

กินผักบุ้งกินย่ามันเคยกินอาหารเม็ดมาตลอด

ส่วนญาติโยมท่านใดที่อยากจะเลี้ยงกระต่ายวันนี้ช่วยเถอะนะฮะ
ถ้าคุณอยากจะเลี้ยงแต่ขอเตือนว่ากระต่ายเป็นลูกเป็นสัตว์ที่ออกลูกเร็วมาก

วันนี้ถ้าชาวบ้านคนไหนคุณอย่าเอาไปเป็นคู่นะมันออกลูกเร็วมาก

คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นคุณไม่ใช่คำว่ามันผสมพันธุ์กัน

ชาวบ้านคนไหนอยากได้กระต่าย

อยู่ที่วัดหนองทองที่สุโขทัย

อาจารย์บอกไม่ต้องกลัวขอเยอะนะ
ยิ่งขอเยอะอาจารย์จะยิ่ง thank you นึกออกป่ะ อาจารย์จะ say thank you เลยนะ จะยเซสาธุเลยขอมอบให้กับประชาชนคนละสิบตัว ใครอยากได้ ให้เลยอืมฮะ
แต่ขอมอบให้คนละสิบมอบจริงนะฮะถ้าใคร ดูดิในภาพนั่นดูดิ

แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะนำกระต่ายไปเลี้ยงเนี่ย
แต่อยากจะช่วยดูแลค่ากระต่ายเหล่านี้

ไม่แล้วปล่อยให้มันวิ่งตามตาม
มันออกลูกเต็มเลยเธอมันออกลูกแล้ว

ไม่น่าจะได้นะเพราะเขาเลี้ยงมาแบบ

ตรายนะ มันจะอยู่ไม่ได้อะสิ เหรอ ฮะ มันเป็นกระต่ายเลี้ยงอะ เกงไว้อะ แล้วมันกระต่ายเป็นสัตว์ตกใจง่ายตายง่าย ใช่

ก็ตกใจแล้ว ก็คือสองเดือนออกลูกครั้งอะ
ชอบเขาอะ ทำไมนะงูด้วยอะต้องระวังงู บางสัตว์บางตัวจะเป็นเจ็ดเดือนห้าเดือน
หกเดือนกระต่ายสองเดือนอะ เคยเลี้ยงที่บ้านไว้
ขนาดไว้ในกรงงูมาเลยอะ มาอยู่รอบกรงเลยอะ กินไหม เมื่อก่อนพี่หนุ่มเขาก็เลี้ยงน้องชอบ

ได้ไปด่าต่อหน้าว่าพ่อจะตายพ่อใกล้ตายแล้วภาษาอังกฤษอะไรที่นางพูดแต่ไม่ใช่ ไม่คือเขาไปพูดว่าอะไรนะบอกเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขาจะมาฆ่าเราอะไรไม่ใช่เหรอใช่ไหม ที่ทางที่ทางทางคุณเบลออกมาบอกอะ แต่ว่าคือทางดิวเขาบอกเขาไม่ได้พูดแบบนั้น เขา พูดว่า อืม อืมใช่ ค่ะ ถูก เขาไม่ได้พูดแบบ นั้น

ยังไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยเอาจริงจริง
แต่ก็ดิวอะเมาส์ไหมเมาส์เมาส์ประมาณว่า
เฮ้ยแบบว่าบ้านเขาสถานการณ์ไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอ

ซึ่ง น้องเนี่ยน้องนางเอกคนนี้เขาเห็นตอนยายดิวโดนตีด้วยเถอะ
โดนโดนต่อยโดนต่อยหน้าหรือตบเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราก็ไม่รู้อะเนาะ
แล้วก็ถามอีกนางไปเธอเธอไปเหยียดเพศหรือเปล่า
หล่อนก็เคยมีแฟนเป็นธอมหล่อนไปเหยียดเขาหรือเปล่า
นะสำหรับเรื่องเหยียดเพศแล้วก็เออไปพูดถึงพ่อยอมรับว่า
อย่างที่เล่าไปนั่นแหละไม่ได้มีเจตนาพูดถึงอีกฝ่ายในทางที่ไม่ดี
เป็นการเมาส์ในเชิงก๊อตสิบอะนะคุณพ่อเขากำลังอยู่ในโหมดแบบนั้น
แล้วทำไมแบบลูกสาวยังมาอยู่ตรงนี้อีกล่ะอะไรอย่างนี้
แล้วก็การที่คุณอยู่นอกบ้านแล้วคุณคนอื่นมีคำถามกับคุณที่อยู่นอกบ้าน

เอาแต่จริงนะบาปบุญคุณเบลเขาสวยมาก

เธอตอนที่คุณบัญญินเป็นข่าวรูปของเบลถูกแชร์เยอะมากนะ

รูปของเบลถูกแชร์เยอะมากนี่ นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่า นี่
ถามว่าคนก็ไปถามกันอีกว่าเบลเบลดิวอะโกรธไหม
นางก็บอกว่าเธอนางไม่ได้รู้สึกโกรธแต่รู้สึกเห็นใจเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง
เพราะว่าโพสต์เยอะคงรู้สึกเครียดนางบอกอีกฝ่ายหนึ่งอะ
โพสต์เยอะคงรู้สึกเครียด ไปฟ้องเรื่องอะไรบ้าง
ก็ฟ้องหนึ่งนางโดนตีไงเธอนางโดนตบแล้วนางก็
ก็แค่นั้นเองคือแต่นางโดนตบ
ไม่ช่วงเบอร์เบอร์คงแบบแอปสวยอยู่อะโดนตบพวก เอาไปไหนแล้วเหรอเขาหนีไปแล้วค่ะ
น้องเบลเขาก็มีผู้ชายอยู่หรือเปล่าพี่มดมันก็ถามอย่างเงี้มันก็ตอบอย่างเงี้
อันนี้คือมีข่าวส่งมาบอกว่า ทรทได้รับการประสานจากสำนักโฆษกว่าวันนี้ กระต่าย

ทุ่มนะฮะนายกจะพูดเนี่ยรับสัญญาณแถลงนายกมนตรีเกี่ยวกับสถานการณ์

วันนี้สามทุ่มก็รอฟังนะฮะว่าจะมีมาตรการอะไรยังไงกันบ้าง

แจกหมดแล้วคนไปขอรับหมดแล้ว
ต้องเตือนทุกคนนะถ้ามันออกลูกเร็วนะ

ไม่ใช่เมื่อก่อนฉันเคยบ้าผู้ชายแล้วฉันไปเลี้ยงกระต่ายนี่

เมื่อกี้รถเมย์พูดถึงอาจารย์ชาว่าอยากเอาไอ้กับ

คนส่งมาเต็มไปหมดเลยบอกอยากดู

เขาอุตส่าห์มาพูดกันตั้งนาน

เอามาไปดูณเดชน์สักนิดนึง

สาวก็เลยขอซูมเข้าไปดูนิดนึงขอ
ต้องซูมบอกเมื่อวานฉันนั่งซูมเจ็ดรอบ

ทำเอาหลายคนหัวใจสั่นกันทุกทีนะคะ
สำหรับณเดชน์คุกิมิยะที่แบบว่ามีบางช่วงชิลเห็นไหมคะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็มีการโพสต์ภาพเงาสะท้อนบนกระจกโชว์ซิกแพค

ขนาดสาวมากกี้ทั้งวันเลยเหรอ

ซูมอยู่นั่นน่ะกางเกงอะไรกางเกงอะไร

ขนาดสาวมากกี้ยังคอมเมนต์ขอแบบชัด
แต่งานนี้ดูเหมือนว่ายาย่าจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่

โกรธจนหน้าแดงแบบรัวแหมรู้เลยว่า
ห่วงนะจ๊ะอย่างนี้ นี่นี่
ฮะ รอรับสัญญาณกี่โมงนะคะ

สามทุ่มวันนี้ถ้าเปิดโทรทัศน์
ก็รอดูแถลงข่าวกันสักนิดสิบนาที

โซเชียลถามว่าวันนี้จะได้ยินชื่อวัคซีน
ชื่อวัคซีนไหมคะแปลกไหมคะ

หลายคนบอกว่าวันนี้ได้ยินชื่อวัคซีนแปลกไหมคะ

เคนะครับเดี๋ยวไปพบกับทางคุณอุ๋ยกับคุณมิ้วเนาะ
ค่ะนะครับ ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ